พระเอกสุดหล่อของเราบอยปกรณ์
ต่อไปถ้าเจอเนี่ยจะเรียกว่าบอยประเกียรไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะว่าเขาเป็นยอดรักนักเปย์ไปแล้ว
เป็นบอยปกรณ์สายเปย์

ไม่เชื่อใช่ไหมไปดูคลิปนี้เลยค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาเป็นม้วนครบทุกแบงค์นะคะ
มาตั้งแต่แบงค์เขียวแบงค์ยี่สิบเนี่ยค่ะ
แบงค์ฟ้าแบงค์แดงแบงค์ม่วงจนกระทั่งถึงแบงค์เทาค่ะ

ให้ขนาดนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่บอยปกรณ์เนี่ย

คือเวลาขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็จะไปเชียร์ตลอดนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะก่อนหน้านี้นะคะ
ก็จะมีมาลายเงินแบบว่าเหมือนแฟนคลับ เอฟ ซี
เหมือนพ่อยกเนี่ยเอามาให้ใส่ซองบ้างเอ่ย

หลายคนอยากรู้แหมเท่าไหร่กัน
เฮียบอยบอกว่าไม่มากหรอกจ้า
เป็นกำลังใจนิดหน่อยเท่านั้น
ไปตัวเปล่าก็แบบว่ามันก็เขินนะคะ

ทำเอาเฮียบอยของเราเขินหน้าแดงนะคะแล้วก็

และบอกเลยนะคะว่าการมาของแม่งามทิพย์รอบนี้ไม่ผิดหวังค่ะ
ก่อนหน้านี้เฮียบอยเนี่ยเขาจะมีแฟนใช่ไหม
ก็กระตุ้นแรงมากนะคะว่าอยากให้มีไว
มารอบนี้แฟนมีแล้วสเต็ปต่อไป
แม่มองข้ามช็อตเรื่องแต่งไปแล้วนะคะ
มองไปถึงนู่นบอกว่าบอยเอ้ยแม่อยากอุ้มหลานแล้วจ้า

ความสุขอีกอย่างหนึ่งคืออยากมีหลานเลี้ยง
ทุกวันนี้ก็สุขใจทุกวันอยู่แล้ว
แต่แต่ที่อีกสุขหนึ่งคือใช่
แต่ว่าไม่ไม่กดดันไม่กดดัน ไม่กดดัน ไม่กดดัน แต่เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง มัน
มันต้องเขาก็ต้องพร้อมทั้งทั้งสองคนอะใช่ไหม

พอตั้งแต่มีแฟนก็แม่เขาก็ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่

แล้วก็เป็นเรื่องของความพร้อมของหลายทุกฝ่าย

รับเรื่อง ฟังรู้เรื่องไหมเข้าใจไหม

เข้าใจไหมโอ้เอ็นดูมากเลย
แต่ว่าแม่งามที่คงมีความสุขมากนะ

คุณผู้ชมรีบมีหลานแล้วล่ะพี่บอย
นะคู่ของคุณบอยเนี่ยเขาก็ happy ending กันดีนะคะแต่